สิบนิ้วประนมกล้มลงกราบ

กราบใคร กราบครูบาอาจารย์กราบ
ว่าเราเนี่ยเป็นสิทธิ์มีครูโดยเฉพาะในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะทำการแสดงใดก็ต้องขอพรเอาเลิกเอาชัย
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อน
อย่างเมื่อวานนี้บอสบอยและซ้อแอน
นำทัพลูกหมอลำใจเกินร้อย
รำบวงสวงร้องเพลงถวายเสียงศักดิ์สิทธิ์ค่ะก่อนเปิดวง

มากราบขอพรศาลหลักบ้านโนนสแบง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของสมาชิกคนทุกคนในวงเลย
เอาเลิกเอาชัยก่อนเลยค่ะก่อนที่จะมีการเริ่มเปิดฤดูกาลกันนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะจุดทูปไหว้สารเสร็จ
บอสบอยซ้อแอนก็นำร้องเพลงถวายเสียงที่หน้าศาลหลักบ้านโนนสแบง
เพื่อความเป็นสิริมงคลคุณผู้ชม
วายสารหลักบ้านไปแล้วก็ยกขบวนกันไปที่ศาลหลักเมืองต่อหนึ่ง
ไหว้ทั้งทีต้องจัดให้เต็มจวดไปเลย
คุณผู้ชมดูซะก่อนธรรมดาที่ไหน
ต้องปังแล้วแหละ เครื่องพงเครื่องเพชรจัดเต็ม
เอออย่าให้เสียชื่อคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยค่ะบอสบอยเนี่ยเขาขอเสียงดังฟังชัด
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่ศาลหลักเมืองมหาสารคาม

มื้อนี้ลูกมาบอกมากล่าวสารหลักเมืองและเทพเทวดาทุกองค์
ลูกล้านมากราบไหว้ที่นี่เป็นประเพณีต่อเนื่องเป็นปีที่แปดแล้ว
ด้นบันดาลให้ลูกหลาน ใจเกิน ร้อย ประสบ แต่ความ สุขความ เจริญ เรื่อง การ ค้าซึ่งราชการในส่วนข้อมูล
ไปแสดงที่แห่งหนตำบลใดขอให้เทพเทวดามาปกปักรักษา
ขอให้ประชาชนคนทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาส้มมาฟัง
ใครมาเบิงแล้วก็เกิดความปิติยินดีมีสื่อเสียงโด่งดัง
ให้ราบรื่นทึกใจคน สาธุเด้อสาธุเฮงเฮงหมันหมานคนรักคนเมตตาเด้อบอสเด้อ
ว่าก็ว่าบันเทิงไทยรัฐผู้มีใจรักในตัวเลข
ว่าสั้นแอบกระซิบถามบอสบอยไปเมื่อวาน
บอสบอสมีตัวเลขมงคลอยู่บ่อาย

บอสบอกว่าได้จุดทูปอะไรอย่างเลย
แต่เราก็ไม่ย่อท้อคุณผู้ชมค่ะ
เราเนี่ยนะเออเพราะว่าตอนบอสบอยเนี่ยกับซ้อนะ
นำลูกไหว้สารหลักบ้าน
สายตาเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่แจ

เราไปเห็นนี่รถตู้ของอรดีแบนของซ้อแอน
จอดข้างศาลน่ะนะคุณ

หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง อ๋อหนึ่งหน้า
ซัดเลยจวดเลยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเลิกงามยามดีก่อนที่จะเปิดวง

ไผดูก่อนมันหมานน้ำกันเด้อจ้า